ไปดูความเดือดร้อนช่วงหน้าฝนกันหน่อยนะคะหลายคนเนี่ยก็เจอกับน้ำท่วมขัง
บางคนเข้าบ้านบางคนไม่เข้าบางคนเข้ารถก็มี
แต่ว่าเป็นข้าราชการครูที่อยู่บ้านพักขออภัยเป็นข้าราชการนะคะ
เป็นบ้านอยู่บ้านพักที่อยู่หลังคลองจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
เขาบอกว่าด้านหลังของบ้านพักเนี่ยเขามีการทำหมู่บ้านจัดสรร
แล้วเขามีการเอาดินมาถมคลองตั้งแต่เอาดินมาถมคลองแล้วมีหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย
น้ำท่วมขังทุกครั้งที่ฝนตกลงมาเลยนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ก็โดนไปหนักเหมือนกันค่ะ
อยู่หลังอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีน้ำเนี่ยท่วมซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ
ท่วมทุกครั้งที่ฝนตกลงมาเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกหนักใช่ไหมคะ
โต๊ะเอ่ยตู้เสื้อผ้าเอ่ยหนังสือเอ่ย
โดนน้ำท่วมเพราะว่าเคลื่อนย้ายกันไม่ทันค่ะ
นางสาวเย็นตารุ่งสุวรรณประหลัดฝ่ายทะเบียนอำเภอคลองหลวงบอกว่า
บ้านพักข้าราชการที่นี่เนี่ยถูกน้ำท่วมทุกครั้งเลยที่มีฝนตก
เพราะด้านหลังเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วเขาทำแนวดินถมคลองระบายน้ำ
คือเมื่อก่อนพอมีคลองระบายน้ำเนี่ยฝนตกลงมาคลองมันก็ระบายน้ำออกไปได้
แต่พอมีบ้านจัดสรรแล้วถมคลองปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะไปทางไหนล่ะคะ

มันก็ไหลลงมาที่ที่ต่ำกว่านั่นแหละมันก็ท่วมบ้านพักข้าราชการนะคะ
ไล่ไปเลยนะตั้งแต่บ้านพักข้าราชการไปจนถึงหลังโรงเรียนคลองสอง
ที่ผ่านมาเขาบอกมีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของหมู่บ้านแล้ว
เจ้าหน้าที่ของหมู่บ้านก็รับปากว่าจะนำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งแล้วก็สูบน้ำออกให้
แต่มันก็ท่วมเหมือนเดิมอะค่ะมันยังท่วมอยู่และยังท่วมซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ซึ่งปัจจุบันมีบ้านพักข้าราชการสิบหลังแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากปัญหาน้ำท่วมขังนี้นะคะ
เลยอยากเรียกร้องฝากให้หมู่บ้านจัดสรรเข้ามาช่วยเร่งแก้ปัญหาหน่อย
และยิ่งช่วงนี้ช่วงหน้าฝนฝนตกลงมาทุกวันเลย
กลางคืนเนี่ยนะเขาไม่ได้นอนกันเลยต้องมาคอยเฝ้าว่าเอ๊ะ
ฉันจะต้องขนข้าวขนของออกไปตอนไหนน้ำจะท่วมเข้ามาเมื่อไหร่
ก็เป็นความเดือดร้อนนะคะอยากจะฝากไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หรือหมู่บ้านจัดสรรที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยช่วยกันดูหน่อย